คุณผู้ชมคะตำรวจภูทรทุ่งสงศ์ค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ไปตรวจสอบเหตุว่ามีเหตุฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่งค่ะพบศพผู้หญิงคนนึงค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะสภาพศพมีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ที่บริเวณศีรษะเนี่ยนะคะมีบาดแผลชะกันเลยค่ะ
สามแผลนะคะส่วนที่คอก็มีร่องรอยเหมือนกับถูกรัดคอค่ะ
ใกล้ใกล้กับศพมีขวานตกอยู่ด้วยนะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ค่ะ สามีใหม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยหายไป
สามีใหม่คนนี้เพิ่งคบได้สองเดือนนะ สามีใหม่ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกนะคะ
นายประยงหรือในจ้องอายุสี่สิบเก้าปีค่ะนี่นะคะหายออกจากบ้านไป
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเพ็ญศรีนวลวงอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า ญาติญาติบอกว่า
คือใกล้เที่ยงแล้วอะค่ะ ไม่เห็นตัวนางสาวเพ็ญศรีออกมาจากบ้าน
แล้วก็บ้านเงียบเชียวพยายามส่งเสียงเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยตัดสินใจพังประตูบ้านเข้าไปดูทีนี้ล่ะค่ะแม่บอกว่าพบศพลูกสาว
นอนตายอยู่บนที่นอน ส่วนแฟนใหม่ที่เพิ่งคบหากันเนี่ยหายไปเลย
ตัวในจ้องเนี่ยหายไปเลยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ที่บ้านเกิดเหตุญาติญาติก็นำศพของนางสาวเพ็ญศรี
ประกอบพิธีรดน้ำศพเตรียมสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพที่หน้าบ้าน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ ครับน้องชายของผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวนี้ก็พยายามห้ามปรามผู้ตายแล้วนะครับ
ว่าอย่าคบหากับทางนายจ้อง เพราะว่าเป็นคนใจร้อนนะครับ

ผมทำงานอยู่แม่ก็โทรไปว่าพี่สาวมันผิดปกติป่านนี้ยังไม่ยกขึ้นไม่เห็นอะไรเลยเห็นบ้านก็ไม่รก
ก็เลยเข้าไปดูในห้องในห้องล็อกอยู่ ก็ใช้หลานหลาน ขึ้นข้างๆ
คือมีความแน่ใจใช่ไหมว่าเป็นสามีเขา แน่ใจแน่ใจ
ตอนนี้สพทุ่งสงศ์รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมาย
จับแล้วนะครับสำหรับในจ้องนะฮะที่เป็นชื่อเล่นนะฮะในจ้องในคนนี้นะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ